ถ้าคุณผู้ชมคุณวรพรเนี่ยนะครับมีร้านอยู่บนถนนตรงนี้
ในตลาดนี้จะเป็นยังไงแปดสิบวันแล้ว ที่ทำอยู่แบบนี้
ทำแล้วทำอีกทำอีกทำแล้ว ลูกค้าจะมาไหม
โอ้ถ้าหน้าร้านเป็นอย่างนี้ร้องไห้เลยค่ะ อืม ใช่ครับ
ชาวบ้านเขาบอกเหมือนคุณวราพรเลยฮะผู้ประกอบการร้านค้าในตลาดสด
เทศบาลกระสังบุรีรำร้องให้สื่อช่วยหน่อยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
นี่ทุกชาวบ้านนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
คือมาดูหน่อยไอ้ขุดท่อวางท่อระบายน้ำผ่านกลางตลาด
ปิดทางทำให้รถผ่านเข้าออกไม่ได้
โครงการวางท่อระบายน้ำความยาว สองร้อยหกสิบห้า เมตรครับ
วงเงินงบประมาณสามล้านสองแสนบาทนะครับ
เริ่มก่อสร้างตั้งแต่พฤษภาคมสิ้นสุดสัญญาเนี่ย
กรกฎาคมนี้จะเสร็จไหมเนี่ย

ครึ่งหนึ่งนะครับทำยังไม่ถึงครึ่ง

ผู้สื่อข่าวสอบถามหัวหน้าคุมงานก่อสร้างชี้แจงแบบนี้บอกว่า
โอ้โหคุณนักข่าวที่มันล่าช้าฝนมันตกน้ำขังเห็นไหมล่ะ

คาดว่าอีกสี่สิบวันน่าจะเสร็จเรียบร้อย

นางสาวกมลพัฒนารีรำเจ้าของร้านเสริมสวย

ที่ผ่านมาแปดสิบกว่าวันแล้วคุณนักข่าว
ร้านแถวนี้เขาลำบากจะเข้าจะออก
ไอ้ขนาดคนขายยังมาย่าอะไร

วางได้อยู่ครับแต่ปัญหาเรื่องน้ำครับไหลตลอดครับ

ก็แล้วภายในเดือนกว่านี่นะครับ
สัญญาว่าจ้างโครงการเนี่ยกี่เดือนครับ
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมยังไม่ได้ไอ้นี่ครับต้องถามคนใหญ่คนโตครับ
ทีมข่าวไปถามท่านในอำเภอกระสังครับนายคำเคลื่อนพลชัยนะฮะ
ท่านบอกว่าทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านในเขตเทศบาลแล้ว
แล้วก็สอบถามไปยังผู้รับเหมาก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่า

หากพ้นระยะนะครับบริษัทผู้รับเหมาจะต้องถูกปรับวันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ
แต่ดูแล้วคุณผู้ชมว่าทันไหม อีกครึ่งหนึ่งแล้วฝนมันจะไม่ตกเหรอ
สิงหากัญญาตุลาเนี่ยนะครับทั้งนี้ได้ประสานไปยัง
นายกเทศมนตรีตะบนกระสังนะครับให้มาเจรจากับผู้รับเหมาแล้วนะครับ
เบื้องต้นก็ทราบว่า โครงการดังกล่าวนะครับได้สิ้นสุดระยะเวลาในการจ้างแล้วนะครับ
ทางเทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ได้ประสานงานแล้วก็ได้เร่งรัดให้ผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการให้แล้วเสร็จ
แต่ว่าในช่วงของ ระยะเวลาในการแล้วเสร็จก็ ก็ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้
ก็ได้ประสานกับทางท่านนายกเทศมนตรีตำบลให้ มีการเร่งรัดให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
เพื่อ ที่จะไม่ให้พี่น้องประชาชนที่ ใช้สัญจรแล้วก็ประกอบกิจการในพื้นที่ ได้รับความเดือดร้อนมากไปกว่านี้ครับ โอ้ เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะ อืม ครับ